พี่บอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาแห้งเหี่ยวมานานใช่ไหมคะ
ส่วนคนนี้บอกเลยว่าต่อให้ไม่มีใครก็ไม่เคยแห้งและไม่เคยเหี่ยวค่ะ

โอ้โห หวานใจตัวจริงไม่มีได้ให้เห็นกันหรอกคุณผู้ชมค่ะ
แต่ความฮอตของพี่เกรทเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ตรงไหนใครก็กรี๊ด
อย่างล่าสุดนี่เขาอยู่ตรงระเบียงคุณค่ะ
อยากจะกรี๊ดย้ายตัวเองไปอยู่หน้าบ้านเขาคุณค่ะ

เขาทำความสะอาดระเบียงสิคะเนี่ยเป็นนุ่มโสด
เขาว่าอย่างนั้นนะก็ต้องโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะ
กำลังทำความสะอาดระเบียงบ้านของตัวเอง
มาในชุดนี้คุณค่ะเป็นสไตล์แบบกางเกงยืดอะ

แบบเรียบร้อยแต่ท่อนบนเอ้าไม่ใส่เสื้อวะนะคะแล้วก็กางเกงเนี่ยค่อนข้าง
รัดรูปเลยทีเดียวหลายคนบอกว่าดีนะที่หันหลังถ้าหันหน้ามาแล้วเออมันจะมันจะเฮ้ยอะไรหรือเปล่านะคะไม่อยากจะคิดเลยอาจจะว้าวแบบคุณก็ได้นะฮะ
กับสะกิดพร้อมกันเลยนะอเล็กธิรเดชบอกว่าใครถ่ายอะเออคิดเหมือนเราเลย
ค่ะว่าใครถ่ายเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ถ่ายเองอะมันไม่น่าแบบว่าได้มุมขนาดนั้น พรุ่งนี้
นี่นอกจากอเล็กที่สงสัยนะเต้ยพงศกรเขาก็สงสัยเหมือนกัน
เข้ามาตอกย้ำบอกว่าใครถ่าย
สงสัยจริงนะไม่ถ่ายพูด
เออนะเคนภูมิก็มาเพราะยังไม่ได้คำตอบไง
หนุ่มเคนภูมิขอเสริมทัพขยี้เข้าไปว่าเงาใครอะ
คุณเห็นเงาบ้างไหมลูกเมื่อสักครู่นะคะทีนี้

กิกดาดัยมาต่อค่ะล้วงความลับกันต่อเลย
โอ้โห แหมเพื่อน มาต่อ
เป๊กเปรมนัดบอกว่านี่แข่งแก๊งคนดีเลยนะ
อันนี้ออกแนวแบบไปชดไปชันแหละอยากรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งกล้องจริงใช่ไหมนะคะ

ชุดพ่อบ้านอะอุ๊ยแผ่นหลังอะ
บางคนบอกว่าอยากจะย้ายตัวเองไปอยู่บ้านตรงข้ามเลยค่ะ
เผื่อจะได้เห็นภาพบรรยากาศดีตอนเช้าอะไร
อยากเห็นภาพข้างหน้าไงอยากเห็นข้างหลัง นะคะว่า
แต่เอาจริงคุณผู้ชมคิดไหมเหมือนที่ขวัญสงสัยเลย
มุมกล้องมันแปลกถ้าตั้งกล้องเอง
มันไม่ได้จังหวะแบบนี้มันก็จะได้แนวตรง
คุณผู้ชมคะเขาบอกว่ามีเงาคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วยดูนิดนึง

ดิฉันว่าอาจจะเป็นฝ้าฝ้าที่กระจกนะคะพี่
เกรทขากวาดระเบียงแล้วก็เช็ดกระจกด้วย

เกรทเขาชอบระเบียงเขาชอบทำความสะอาด

ฉันชอบนั่งตรงระเบียงชิวทุกวัน
วิวมันสวย เอออะข้ามดีกว่านะคะคุณผู้ชม สวย